อีกหนึ่งคดีนะคะคุณผู้ชมที่เราตามความคืบหน้ากันต่อกรณีที่
คู่อริเนี่ยเขายิงกันดวนปืนกันสามสิบกว่านัดบริเวณฝ่ายทดน้ำที่กาญจนบุรี
เหตุการณ์นี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายคือเสียชีวิตสองคนเท่านั้นไม่พอ
ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ยเขาก็ยังโดนลูกหลงอีกด้วยนะคะ
ซึ่งล่าสุดเรื่องนี้ตำรวจภูทรด่านมะขามเตี้ยที่จังหวัดกาญจนบุรี
ก็มีการตั้งข้อหาดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุ
รวมถึงมีการนำตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยค่ะไปค้นบ้านด้วยแล้วก็ไปเจออาวุธด้วยนะคะ
โดยชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยชื่อเล่นว่านุ่ม
ซึ่งก็มีรายงานว่ารับสารภาพแล้ว โดยคุมตัวไปค้นปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
ไปถึงบ้านพักเลยค่ะที่พื้นที่หมู่สองตำบลวังเย็น
อำเภอเมืองกาญจนบุรี ไปเจออาวุธปืนเนี่ยแหละค่ะ นี่ครับปืนนะฮะ
แล้วก็มีการนำตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้เนี่ย
ไปสอบสวนที่สพด่านมะขามเตี้ยในพื้นที่ที่เกิดเหตุนั่นเองนะคะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกอำนาจเอี่ยมใจดี
ผู้กำกับการตำรวจภูทรด่านมะขามเตี้ยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเนี่ย
ก็มีการประชุมกัน มีการวางแผนติดตามจับกลุ่มกลุ่มผู้ที่ร่วมกระทำผิด
ในการก่อเหตุดวนปืน สามสิบ กว่านัด
แล้วจุดนั้นนะคุณผู้ชมเป็นฝ่ายทดน้ำบ้านชุกกระเพราอำเภอด่านมะขามเตี้ย
ซึ่งจริงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจแล้วครับ
ตอนนั้นก็จะมีร้านรวงต่างโดยเฉพาะร้านหมูกระทะเนี่ย
เขามาเปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาใช้บริการมานั่งกินกันริมเขื่อนแบบนี้
เพราะว่าอากาศดีชาวบ้านบอกโอ้โหปลาเยอะเลย

คือจะมากันช่วงเย็นค่ำนี่แหละค่ะ
และการเกิดเหตุก็เป็นเพราะสองกลุ่มเขาก็มาเที่ยวที่นี่เหมือนกัน

ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องราวบาดหมางกันมาก่อน

และมีกลุ่มของผู้ก่อเหตุเขาก็อาจจะเปิดเพลงเสียงดัง
อีกกลุ่มไม่พอใจชาวบ้านก็อาจจะไม่พอใจ
จากนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องกล่าวทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็มายิงปืนกันตรงนี้นะฮะ

อ่าทีนี้เหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้น
ก็มีผู้เสียชีวิตคือนายพัชระพ่วงกลางหรือว่าโอ

นายพัชระเป็นลูกน้องคนสนิทของอดีตสสกาญจนบุรี

ขันชัยประดับสุขหรือว่าขันอายุยี่สิบเก้าปี
อกจากนี้ยังมีชาวบ้านที่เขานั่งกินกันอยู่แถวนั้นเนี่ย

บอกว่าตอนนี้พอที่จะรู้ตัวคนที่ทำผิดแล้ว

จะขออนุมัติหมายจับเบื้องต้นก็คือสามราย
เป็นฝ่ายของนายขันชัยนะ

ไม่ว่าจะเป็นคราบเลือดปลอกกระสุนอาวุธปืน
คิดว่าน่าจะทราบผลเร็วนี้

เรานำเสนอข่าวไปเรื่องของการเปิดเพลงเสียงดังใช่ไหม
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปสอบดู
ปรากฏว่าเขารู้มาว่ากลุ่มทั้งสองฝ่ายคู่อริเนี่ยนะ

เป็นกลุ่มตำบลกรอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ย

เป็นกลุ่มบ้านนาการที่ตำบลวังน้ำเย็น

เขาเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันมาก่อนหน้าแล้ว

เป็นกลุ่มคู่อบริกันมาก่อนอยู่แล้ว

กลุ่มของนายพัชระมากินหมูกระทะ

ใช้อาวุธปืนยิงกันจนเสียชีวิต

ใครเป็นคนลงมือยิงก่อน
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้กำกับหน่อยค่ะ

ทะเลาะกัน วิวาทกันเจอกันก็ทะเลาะกัน
แต่มีเรื่องของผิดกฎหมายไหมฮะที่มันอะไร ไม่ไม่ไม่

เป็นการทะเลาะซึ่งหน้ามากกว่า
ทะเลาะกันมันแบบเคยเคยมีเหตุกันมาก่อน
ก็หลังจากเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหา
มาทำแผนประกอบคำรับสาภาพแล้วนะครับ

เพียงนายหนุ่มคนเดียวที่รับสาภาพนะครับ

อยู่ระหว่างการนำตัวมาสอบสวน
ใช่คือนายหนุ่มนายเบนส์แล้วก็นายสนิท

คือในวันเกิดเหตุมันถ้าจะชุลมุนวุ่นวายกันเหมือนกันนะฮะ
ไม่รู้ว่าทางกลุ่มของนายขันชัย
หรือทางกลุ่มของนายพัชระมีกี่คนอะไรกันแน่
แต่ตำรวจต้องตามตัวมาให้ครบนะครับ

ตำรวจได้ตรวจค้นบ้านพักของนายเบนส์
พบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำหมายเลขทะเบียน
กไก่ยหญิง แปดเจ็ดเจ็ดหก กาญจนบุรี
นายเบนส์ใช้ในวันเกิดเหตุ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำมาที่สพด่านมะขามเตี้ย
เพื่อให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานทำการตรวจสอบเช่นกันนะครับ
และเย็นเมื่อวานนี้ครับตำรวจได้ดำเนินคดี

ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

แล้วก็อีกหนึ่งข้อหานะครับคือพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและไม่ได้รับอนุญาต
ทั้งสองคนถูกควบคุมตัวดำเนินคดีทันทีครับ
ส่วนอีกคนนึงก็คือนายพิสิทธิ์หรือสนิทเอี่ยมสำอาง
ผู้ต้องสงสัยอีกคนเจ้าหน้าที่ได้กันตัวเอาไว้เป็นพยาน
ส่วนจะมีใครเพิ่มเติมหรือไม่จะต้องรอผลการสอบสวน
เท่ากับตอนนี้ถูกควบคุมตัวไว้สองนะเป็นกลุ่มของนายขันชัยนะครับ
ส่วนนายขันชัยเสียชีวิตนายพัชระเสียชีวิต
ทีนี้ก็ต้องตามต่อว่าจะมีใครเป็นผู้ร่วมก่อเหตุอีกหรือไม่นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะคะก็ลงพื้นที่ไปถามชาวบ้าน

ชาวบ้านเขาเล่าให้ทีมข่าวฟังนะบอกว่าฝ่ายทดน้ำชุกกระเพรา
สร้างเสร็จนะเมื่อปลายปีที่แล้วเอง
หลังจากนั้นพอสร้างเสร็จคนก็นิยมไงคุณ
วัยรุ่นเขาก็จะมาเที่ยวกันมาเล่นกันตั้งแต่ช่วงค่ำเย็นค่ำเลยค่ะ
เพราะว่าสวยนะเส้นทางก็ยังใหม่อยู่นะครับ
มีทุ่งย่ามีป่าแล้วก็มีแม่น้ำ
มันก็เลยดูแบบโอ้โหธรรมชาติดี
แล้วเหมือนกับพอมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวร้านขายของร้านค้ามันก็เยอะ
แต่ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุมีการดวนปืนยิงกัน สามสิบ กว่านัดเนี่ยนะ

ทั้งที่ปกติแล้วช่วงเย็นคนจะเต็มพื้นที่เลยนะ

แล้วเนี่ยดูสิคะสภาพหลังจากเกิดเหตุ
ซึ่งเพื่อนของนายพัชระผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เปิดเผยนะ
นายพัชระจะมีรุ่นน้องที่นับถือให้นายพัชระเป็นประธานกลุ่ม

ที่รุ่นน้องเขามีปัญหาจากที่อื่นมาก่อนไง
เพราะว่าวันนั้นเท่าที่รู้นายพัชระเองก็ตั้งใจ
จะไปกินหมูกระทะริมน้ำไม่ได้ตั้งใจจะไปเอาเรื่อง

อีกอย่างหนึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกต
จุดที่เกิดเหตุมันอยู่ไกลจากบ้านนาการ
บ้านของนายขันชัยตั้งสามสิบกว่ากิโลน่ะ
อยู่ใกล้กับบ้านนายพัชระมากกว่า
ทีนี้ก็เลยสงสัยว่าฝ่ายนายขันชัย
ตั้งใจจะมาตรงนี้เพื่อก่อเหตุหรือเปล่า
แต่ส่วนตัวเนี่ยเพื่อนของนายพัชระ

ก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วปมมันเกิดจากอะไร
รวมถึงใครเป็นคนยิงใครก่อนนะคะ
เคยแต่ตอนช่วงวัยรุ่นเคยไปได้ไปเที่ยวอะไรกันอยู่
ไม่ได้ยุ่งกันมาหลายปีแล้วพี่
เรื่องหลังแต่รู้ว่ามันมีพวกเด็กเยอะ
เพราะว่ามีกุ้มมีอะไรเข้าอยู่

เหมือนแบบไปเที่ยวไปขับรถมอไซค์ไปเป็นกลุ่มอะไรอย่างนี้

คุณโอนี่ถือว่าเป็นแบบหัวหน้ากลุ่มแก๊งเด็กกลุ่มนี้เลยไหมครับหรือว่ายังไง
ประมาณนั้นนะครับเขาเป็นประธานกลุ่มอะไร

มีการเคลื่อนไหวอะไรไหมแสดงความเสียใจอะไรอย่างนี้

โพสต์เต็มเลยในเฟซบุ๊คพวกนี้เต็ม
พอจะรู้ไหมครับว่า ใครยิงใครก่อน

จากจากที่ถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมเพิ่งมานี่แหละ
อันนี้ทางฝั่งของเพื่อนของนายพัชระนะครับ

และเป็นพนักงานล้างจานของร้านหมูกระทะนะครับ
บอกว่าโอ้โหร้านก็เพิ่งเปิดมาได้แค่๑สัปดาห์เอง

จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ
ขณะเกิดเหตุเขาล้างจานอยู่ที่ฝั่งตรงข้าม

โอ้โหจากนั้นเสียงปืนดังสนั่นวันไหว สามสิบถึงสี่สิบ นัดเลยนะครับ

โอ้โหหนีกระเจิงเลยวิ่งหลบกันจ้าละวัน
ฟังเสียงของพนักงานล้างจานเล่าเหตุการณ์ขณะนั้นให้ฟังกันนะครับ หันมาดูปั้งปั้งลบเหมือนกันครับ พอหันมาดูปั้งปั้งปั้งมันโอ้โหลบแล้วต้องต้องลบครับ ทุกคนลูกค้าวิ่งฮือขึ้นมา หมดเลย คือคนแตกตื่นกันขนาดไหนครับตอนนั้นเล่าให้ ฟัง โอ้โหวิ่งขึ้นมาหมดนี้แหละ พอยินเสียงปืนนะคนมันยิงไม่หยุดเลย ยิงประมาณกี่นัดเราพอจะ นับได้ไหมโอ้ โหไม่ทำสี่สิบ
เยอะมาก แล้วตอนนั้นเรารู้ไหมครับว่ามีคนเสียชีวิตไหมตอนนั้น มีแต่กับพูดกันว่า มีคนโดนยิงมีคนโดนยิงใช่ไหม เนี่ยคุณผู้ชมพอหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยนะชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาบอกว่ากลัว
ไม่กล้าที่จะออกไปทำมาหากินร้านรวงก็ไม่กล้าจะเปิด
จุดตรงนี้ความจริงชาวบ้านเขาไปตกปลาเยอะเขาก็ไม่กล้าไปหาปลานะ
คือกลัวว่าตอนนี้ลูกน้องของทั้งสองกลุ่มเนี่ยจะกลับไปแก้แค้นกันที่จุดเดิมหรือเปล่า
ครับตำรวจก็ต้องกันพื้นที่ไว้เต็มที่ด้วยตรงนี้ฮะ
การค้าก็ยังซบเซาการท่องเที่ยวก็ยังใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับต้องตรวจสอบให้พบทั้งหมดก่อนนะครับ